ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้รับแจ้งข้อมูลนะครับแล้วก็ภาพจาก
ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะซึ่งเธอแล้วก็ครอบครัวเนี่ยถูกผู้ชายที่เป็นอดีตสามี
ที่ขอเลิกขอแยกกันอยู่ตามมารังความตามมาทำร้ายเพราะว่ามาง้อขอคืนดีนั่นแหละ
พี่เขยก็ถูกเผารถจนวอดไปทั้งคัน เหตุการณ์นี้นะครับ อืม
ก็เป็นภาพของหญิงสาวสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ
คนแรกถูกของมีคมทำร้ายเข้าที่นิ้วมือแล้วก็มีรอยเลือด
แถวช่วงลำคออีกคนนึงมีบาดแผล
ถูกทำร้ายที่หน้าผากกับศีรษะนะฮะ นี่ฮะสองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะครับ
โดยระบุว่า เธอถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกายโดยใช้มีดฟัน
แล้วก็ทำร้ายพี่สาวลักษณะเดียวกันนอกจากนี้ยังข่มขู่นะ
ว่าจะทำร้ายอีกแล้วก็ไปเผารถยนต์ของพี่เขยจนเสียหายด้วย
นี่ฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีหลังจากได้รับข้อมูลนะครับ
เราก็ตรวจสอบให้นะครับคนที่แจ้งเรื่องมายังเรา
แล้วก็โพสต์เรื่องนี้ลงในสังคมออนไลน์ด้วย
คือนางสาวพรมรินค่ำคูณเป็นพี่สาวของผู้หญิง
ที่ถูกอดีตสามีตามมาทำร้ายแล้วก็ลามมาทำร้ายถึงครอบครัวด้วย
บอกว่าน้องสาวของเธอมีสามีที่ชื่อว่านายวินัยไพรสิง
อยู่กินกันมาประมาณสิบสองปีมีลูกด้วยกันสองคน
แต่พักหลังน้องสาวมักจะมีเรื่องทะเลาะกับสามีหลายครั้ง
แล้วหลังเนี่ยหนักข้อก็คือนายวินัยสามีเนี่ยทำร้ายร่างกาย
น้องก็ทนไม่ได้หนีมาอยู่ที่บ้านพี่สาวที่ซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ด
ทุกครั้งที่น้องสาวมาอยู่กับพี่สาวนายวินัยก็จะตามมาง้อขอคืนดี
ซึ่งยังไงน้องสาวก็ไม่ยอมเพราะว่าเวลาทะเลาะกันทีไร
ถูกทำร้ายทุกทีแล้วนายวินัยก็มักจะพูดข่มขู่ไว้ว่า
ไม่เป็นไรถ้าไม่คืนดีเนี่ยถ้าเจอก็จะฆ่านะ
เจอรถก็เผารถเจอตัวก็ฆ่าตัวเจอร้านก็เผาร้าน
นี่ขู่แบบนี้ตลอดนะครับแต่น้องสาวก็ไม่ยอม
เพราะไม่อยากกลับไปอยู่ด้วยแล้วเหตุการณ์มารุนแรงที่สุดก็คือ
เมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาครับน้องสาวก็มาอยู่กับเธอพี่สาวเนี่ยนะ
แล้วนายวินัยก็ตามมาง้อเหมือนทุกครั้งแต่ครั้งนี้
น้องวิ่งหนีออกไปทางหลังบ้านนายวินัยปีนรั้วเข้ามาที่บ้าน
ทำร้ายร่างกายพี่สาวไม่เจอน้องทำร้ายพี่เขา
ใช้มีดฟันที่หัวกับแขนแล้ววิ่งออกไปที่หน้าบ้าน
ไปเจอรถแท็กซี่ของพี่เขยเอาน้ำมันเบนซินที่เตรียมมาด้วย
ราดรถแท็กซี่แล้วก็จุดไฟเผาเขา
รถเขาวอดทั้งคันเลยก่อนที่นายวินัยคนก่อเหตุจะหลบหนีไปนะครับ
แล้วก็ยังพูดข่มขู่ไว้ก่อนด้วยว่าเดี๋ยวจะกลับมาเผาร้านอีก
แล้วจะเอาน้ำกรดมาราดให้เสียโฉมเลย
เราไม่ได้กีดกันอยู่แล้วช่วงที่เขาขอตามง้อเมียเขาสองเดือนเนี่ยอ่า
อยากมาก็มาเราไม่ได้ว่าก็คิดว่าเหมือนเดิม
รถคันนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะเป็นรถการ์ด

คนทำนี่แบบไม่ได้คิดถึงความปลอดภัยเลย
ใช่ถ้าระเบิดก็คือแถวหน้าบ้านนั้นไปหมดเลย
มาตามง้อแล้วก็ทำร้ายนะครับคือนางสาวพรพันธ์ค่ำคูณนะฮะเธอบอกว่า

คบหาอยู่กินด้วยกันช่วงแรกนายวินัย
ก็มีนิสัยปกติเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมาก
ทำอาชีพรับจ้างนายวินัยขับรถแท็กซี่
แต่มาพักหลังนายวินัยเริ่มมีนิสัยโมโหร้ายไม่ออกไปวิ่งรถไม่ทำมาหากิน
ปล่อยให้ภรรยาหาเงินเลี้ยงลูกเรียนส่งลูกเรียนแล้วก็หมุนเงินใช้จ่ายในครอบครัวเพียงลำพังคนเดียว
ภรรยาก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วขอแยกกันอยู่เนี่ยนายวินัยตามภาพซ้ายมือเนี่ยนะครับ
นายวินัยไพรสิงห์เนี่ยนะ ภรรยาบอกว่าพอขอแยกกันอยู่นายวินัยก็ขู่ว่าจะทำร้ายร่างกาย
เธอก็รับไม่ได้นะคือทำร้ายร่างกายด้วยขู่ด้วยเพราะคิดว่าทำร้ายร่างกายกันแบบนี้เนี่ย
คือมันหนักขึ้นเรื่อยจะอยู่ด้วยกันยังไงเธอก็เลยพาลูกหนีออกมาอยู่บ้านพี่สาว
นายวินัยก็พยายามมาง้อแต่เธอไม่ยอมกลับครับ แล้วก็ถูกขู่เอาไว้ บอกว่า ชีวิตเขาเนี่ยพังเพราะเธอ
ทั้งที่เธอบอกว่านายวินัยนั่นแหละนิสัยเปลี่ยนไป แล้วก็ขู่ว่าเธอต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขาพัง

ปีห้าปีให้หลังเนี่ยคือพฤติกรรมเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปซึ่งเราไม่โอเคซึ่งเราก็มีลูกมีภาระที่ความรับผิดชอบเราต้องรับผิดชอบ
เขาทำร้ายร่างกายเราแล้วซึ่งมันเรารู้สึกว่ามันหนักสำหรับตัวเรา
ซึ่งมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วค่ะ
เราก็กลัวความรุนแรงที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าว่ามันจะรุนแรงขึ้นเรื่อย
ก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านมาอยู่กับพี่สาวซึ่งก็เอาลูกมาด้วย
ขู่ฆ่านี่เขาขู่อยู่แล้วก็คือเขาบอกว่าชีวิตเราเป็นคนทำให้ชีวิตเขาพัง
เราก็ต้องพังด้วยแล้วทุกอย่างที่เขาพูดมาคือเขาก็ได้ทำมาหมดแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ชีวิตของเราอะค่ะที่มันยังไม่ได้สูญเสียไป

ก็ทางฝั่งของคนที่ถูกทำร้ายนะครับพี่สาวเขาก็ไปแจ้งความไว้นะครับที่สอนอนองแขม
โดยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับพยายามฆ่า
แต่ทีนี้ทางฝั่งของผู้ที่เขา ร้องเรียนมาแล้วก็โพสต์เรื่องนี้
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยบอกว่าตอนที่ไปแจ้งความพนักงานสอบสวนบอกว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะถึงขั้นออกหมายจับได้หรือไม่
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจุดต่างมันไม่มีกล้องวงจรปิดหรือว่าภาพเหตุการณ์อะไรเป็นหลักฐานเลย
นอกจากร่องรอยการถูกทำร้ายของผู้ที่ถูกทำร้าย
ก็เลยอยากให้นายวินัยออกมามอบตัวนะออกมาต่อสู้คดีที่เกิดขึ้น
ว่าตัวเองเออผิดไม่ผิดอะไรยังไงมามอบตัวกับตำรวจนะ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้เขาบอกว่าทุกคนเดือดร้อนมาก
ทุกวันนี้ไม่กล้าไปทำงานภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
จะมาดักตรงไหนจะมาทำอะไรบ้าง
จริงน่ากลัวนะแบบเนี้ย ระแวงไปหมดอะไม่กล้าทำอะไรไปไหนเลยเนี่ย ใช่
ออกจากบ้านก็กลัวว่าจะไปเจอ ไม่อยู่บ้านก็ไม่รู้ว่าจะมาทำลายข้าวของทรัพย์สินอะไรหรือเปล่า ใช่ ค่ะ
ลูกยังไม่กล้าเจอพ่อแม่บอกว่าอย่างนี้พ่อเปลี่ยนไปขนาดลูกยังไม่กล้าเจอ
เราตรวจสอบให้นะครับทางคดีนะครับ พันตำรวจโทวิชิตสวัสดี
รองภูมิกับการสอบสวนสอนอนองแขมบอกว่า
หลังจากผู้บาดเจ็บทั้งสองคนมาแจ้งความตำรวจก็เร่งทำคดีให้นะครับ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งความเลย
แล้วก็สอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ตัวนายวินัยเนี่ยพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกแล้วนะฮะ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นกักขังหน่วงเหนียว
แล้วก็เรื่องของพกพาอาวุธแต่ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อมาว่าจะขอมอบตัวนะครับ
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกครั้งที่สองหากยังไม่มาอีกก็จะขอสารออกหมายจับ
แต่ระหว่างนี้ก็ไม่ได้นิ่งเฉย ให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่
เพราะถือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเหตุที่อุกอาจทีเดียวนะฮะ ค่ะ